อีกหนึ่งความวุ่นวายครับเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ครับ

วัยรุ่นหัวร้อนครับคือประเคนหมัดเข่าศอก
แล้วก็ไปหยิบอาวุธแถวนั้นนะฮะมีทั้งที่โกยขยะ
แล้วก็ก้อนหินเอามาทุบคู่อริครับและนี่คือภาพหลักฐาน

คุณผู้ชมครับพี่มิ้วครับดูนะฮะคือผู้ชายคนนี้
คนเจ็บอะหนีมาตรงนี้เป็นร้านสังขพันธ์ฮะ
สักพักหนึ่งฝั่งคนก่อเหตุโอ้โหมากันหลายคนเลยครับ
นี่ฮะ ที่โกยขยะฟาดเท้าถีบหมัดต่อย

มาฟาดดังโป๊กโป๊กโป๊ก
นี่ครับ โอ้โหข้าวของที่ร้านนี่ก็พังเลยนะฮะ
นี่คนเสื้อฟ้าฟาดลงไปครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเข้าสู่วันที่สิบห้าเมษายนครับ
วัยรุ่นชายเสื้อสีดำวิ่งหนีตายเอาตัวรอดมาครับ
แล้วมีกลุ่มคนก่อเหตุเบื้องต้นน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้า คน

เต็มไปหมดเลยอะไล่ทำร้ายมาครับ
แล้วเขามาจนมุมหน้าร้านสังกภัณฑ์ตรงจุดนี้
พอเขาเสียหลักล้มป๊าบอีกฝ่ายหนึ่งก็คือจัดหนักเลยครับ
มือเท้าเข่าศอกที่โกยขยะขวด
มีจังหวะหนึ่งครับ ฟาดเมื่อกี้นี้ผู้ชายเสื้อสีฟ้าที่ผมบอก
เอาขวดฟาดไม่ยั้งเลยแล้วลากคนเจ็บ
หลุดไปจากมุมกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้
แต่ก็ยังได้ยินเสียงโวยวายดังลั่นนะครับ
ต่อมาทราบว่าคนเจ็บถูกลากไปแล้วทุบด้วยก้อนหินครับ
ไปดูก้อนหินหน่อย ก้อนหินยังมีเลือดติดอยู่เลยอะฮะ ทั้งประตูพื้น แล้วก็ข้าวของในร้านพังเสียหายก้อนหินก้อนเบ้อเริ่มเลยครับเนี่ยฮะ โอ้เอามาทุบหัว

ชาวบ้านในชุมชนบ้านสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ร้องขอความเป็นธรรมและอยากจะให้ตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มตัวคนร้ายคนที่ก่อเหตุกลุ่มนั้นให้ได้โดยเร็วครับ
กู้ภัยปลวกแดงบอกว่ากว่าจะเข้ามาถึงที่เกิดเหตุ
ใช้เวลานานมากเนื่องจากว่าช่วงสงกรานด้วยรถก็ติดนะครับ
คนแจ้งเหตุไปบอกว่ามีคนเจ็บตรงจุดนี้มาช่วยหน่อย
กว่ากู้ภัยจะมาถึงฝั่งคนก่อเหตุกลุ่มนั้นก็แยกย้ายหนีกันไปแล้วนะครับ

คนเจ็บเนี่ยนับแล้วมีทั้งหมดหกคน
ในนั้นอาการสาหัสแผลชะกันที่หัวครับ
พื้นเอยประตูเอยมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย
เจ้าของร้านสังกภัณฑ์ร้านนี้ฮะเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็เล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่ครับ
จู่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน มาตีกันหน้าร้านเธอเฉยเลยครับ
แล้วเอาหินทุบจนคนเจ็บอาการปางตาย
นี่เจ้าของร้านนะครับเธอบอกเลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ทำไมเขาต้องมาไล่ตีไล่ทุบกันตรงนี้ด้วย
แต่อยากให้ทั้งหมดรับผิดชอบหน่อย
เพราะข้าวของเครื่องใช้ของเธอเนี่ยร้านของเธอพังเสียหาย
วอนคุณตำรวจในพื้นที่จับกุมคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็วด้วยครับ